เราก็ไม่ได้พูดคุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวกันมานานพอสมควร
แต่เราก็ย้ำเตือนกันตลอดว่าไม่ประมาทกาศอย่าตก
วันนี้ต้องขอคุยกันเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ใช่ค่ะ
คนถามกันทั้งวัน เราก็รอแถลงข่าวอยู่นะครับ
แต่ว่าสบคอาจจะแถลงพรุ่งนี้ก็ได้
นะฮะอาจจะรอความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ
แต่ณขณะนี้นะครับถ้าตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่ามีคนไทยหนึ่งคนนะฮะยังไม่ยืนยันนะครับว่า
จะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
แต่มีคนไทย๑คนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เป็นการติดเชื้อในพื้นที่ของไทย
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเข้ามาจากทางต่างประเทศ
อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐเรียบร้อยแล้วล่ะ อยู่สิบสี่วัน
แล้วก็ ออกไปที่บ้าน ออกไปอยู่ใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะมีการตรวจเชื้อซ้ำนะครับ
แล้วพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
นี่เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ
ยังต้องรอการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าข้อมูลนี้นะครับที่ได้รับการเปิดเผยกัน
เป็นข้อมูลจากนายแพทย์ปียมิตรศรีธรา
ท่านเป็นคณะบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
ระบุข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าพบคนไทยหนึ่งคนนะครับ
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะรอยืนยันนะครับว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
รายละเอียดเป็นยังไงนะครับแต่เอาเป็นว่าคนไทยคนนี้
เคยไปทำงานอยู่ที่ดูไบสหรัฐอารับเอมิเรส แล้วกลับมาที่ประเทศไทย
ก็อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐจนครบสิบสี่วัน
ไม่มีอาการอะไรนะครับตรวจไม่พบเชื้อ
หลังจากนั้นก็กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านตามปกติ กระทั่งไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าซึ่งตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษา
อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรุบดินสมุทรปราการนะครับ
ความจริงวันนี้กรมควบคุมโรคจะมีการแถลงข่าว ใช่ค่ะ
แต่ก็บอกว่าเดี๋ยวให้รอทางรามาแถลงอีกทีนึงนะครับ
รามาก็ยังไม่ได้แถลงเพิ่มเติมอะไรนะครับก็อาจจะต้องรอทางฟัง
ฟังทางสบคในวันพรุ่งนี้ก็ได้ ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เกิดคำถามหลายอย่างนะคะ
เช่นติดเชื้อในประเทศไทยหรือติดเชื้อตั้งแต่ต่างประเทศ
แล้วก็เดินทางกลับมาแต่ระยะเวลาการกักตัวสิบสี่วันอาจจะไม่เพียงพอ
ระยะเวลาการฟักตัวของโควิดสิบเก้ามันอาจจะเกินกว่าสิบสี่วันหรือไม่
อันนี้เกิดสองคำถามสองประเด็นหลักหลักสำคัญ แต่ที่แน่นอนก็คือว่าตอนเนี้ย
แม้ว่าจะติดเชื้อแล้วพบตอนนี้ก็ไปอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็คงต้องไล่สอบสวนโลกกันต่อว่าไปอยู่ที่ไหนเจอเจอใครบ้างอะไรยังไงนะครับ